ว่าช่วงนี้นี่คุณผู้ชมบอกเลยว่าเข้าโค้งกันมาแบบเต็มแรงเลยค่ะสำหรับเลขในดวงใจของเหล่าดาราบอกเลยนะคะว่าเกียมค่ะเกียมปากกามาจดกันนะคะเพราะว่า วันนี้เนี่ย ตัวเลขเยอะเยอะเยอะมาก ค่ะ เตรียมแล้วค่ะเนี่ย มาเลย จ้ะมา เออ
มาเริ่มความปังกันที่พี่เป๊กกี้ศรีธัญญากันก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือพี่เป๊กกี้มีโอกาสได้เดินทางไปไหว้สารเจ้าปู่อือลือนคราชที่เกาะดอนโพอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ
ก็ไม่พลาดที่จะจุดทูปถวายองค์พ่อและเลขที่ออกมาพร้อมทูบนั่นก็คือ
ฉันเห็นอยู่ใช่แล้วค่ะสองสามสองนี่ค่ะ
พี่เป๊กกี้เขาถ่ายคลิปเอาไว้แถมเอื้อเฟื้อบอกบุญบอกโชคต่อให้แฟนคลับด้วยเด้อ
อะรอช้าอยู่ใยจดได้จดนะคะแคปได้แคปนะ ต่อเนื่องกันเลยค่ะ
กับนักร้องหนุ่มหน้ามนต์คนโก้น้องนุ๊กธนดลเขาโพสต์โชว์ลอตเตอรี่เอาไว้แบบนี้
ใบแรกลงท้ายด้วยแปดสี่เก้าเขาซื้อมาทั้งหมดสองใบนะคะแหมสงสัยกะจะคว้าโชคสักสิบสองล้านปะเนี่ย
ส่วนอีกใบหนึ่งค่ะลงท้ายด้วยเก้าศูนย์หนึ่งซึ่งใบนี้เนี่ยหนุ่มนุ๊กเขามีการเปรียบเทียบกับภาพตัวเลขที่อยู่ริมฟุตบาทด้วยนะคุณผู้ชมดูนะ
ขณะที่เขาเดินทางไปถ่ายทำผลงานเพลงไทยลาวเบิ่งดาวดวงเดียวกันที่แม่น้ำโขงเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมานี่แหละ
ซึ่งก็ประจวบเหมาะพอดีกับวันที่เคยเดินทางไปถ่ายทำเอ็มวีเพลงผูกกรรมของพี่ก้องห้วยไร่เมื่อปีที่แล้วพอดีพอดีเลยคุณผู้ชม
หนุ่มนุ๊กเนี่ยเขาเชื่อว่าปู่พญานาคช่วยดนบันดาลใจให้เขากลับมาถ่ายทำที่สายน้ำโขงอีกครั้ง
ปิดท้ายกันที่หนุ่มตุมตามยุทธนาค่ะคุณผู้ชม
เขามีโอกาสได้เดินทางไปที่พุทธสถานจีเต็กลิ้มจังหวัดนครนายก

ส่วนใหญ่เขาเดินทางไปแก้ชงกัน
ซึ่งหนุ่มตุมตามแล้วก็แฟนสาวเนี่ยก็ได้จุดประทัดเพื่อเสริมชื่อเสียงให้โด่งดัง
แล้วก็โชว์เลขหางประทัดเอาไว้แบบนี้นี่คุณผู้ชมดูนะ
ในคอมเมนต์เนี่ยมีแฟนมาชี้เป้าด้วยจับคู่ตัวเลขกันเยอะเลย
แต่ว่าเราเห็นนะมีตัวเลขซ้ำกันอยู่ก็คือแปดสามสามแปดอันนี้คือเลขซ้ำนะ
ยังไม่หมดสดร้อนหนุ่มตุมตามเขาโพสต์เลขทูปเอาไว้ด้วยแบบนี้เลยค่ะ
เยอะมากจดทันไหมจดไม่ทันถ่ายรูปเก็บไว้นะคุณผู้ชมนะ
คือมันเยอะมากจริงเออออกหมดเลยมั้งเนี่ย
จริงนะคะเป็นเรื่องของความเชื่อเนาะ

ทำมาหากินนะจ๊ะของจริงแท้และแน่นอน